สวยสติ๊กเกอร์ ไม่ได้มีความคืบหน้าเรื่องสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก

คุณดูอะไรไปแล้วบ้างสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก

ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ไปดูเองดีกว่าไม่น่าเชื่อ

คุณผู้ชมตอนตอนไอ้น้ำแข็งรู้ว่าสวยอะไรไหมน้ำแข็งน้ำแข็ง

จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวก่อนสวยอะไรสวยกล้วยทอดจริงเหรอ?

ร้านกล้วยทอดคุณผู้ชมครับดูข่าวนี้โบ๊ะบะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ที่ร้านขายกล้วยทอดครับคุณผู้ชม
ในตะบนบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
น่าจะขับรถไปเยี่ยมพี่เขาหน่อย
นางสาวอติการพุ่มเหล็กอายุสี่สิบหกปีเจ้าของร้านกล้วยทอดเล่าบอกว่า
นักข่าว รถกระบะฟอร์ดสีดำที่น้องเห็นในในจอนี้มาจอดหน้าร้าน
ในนั้นมีผู้ชายสี่คนแต่งตัวคล้าย

แล้วก็ต้องตรงเอวต้องโป่งหน่อยให้เหมือนพกอะไรอยู่
ประมาณนี้ป่ะว่ากันเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบก็แล้วกัน
เปิดกระจกมา เปิดกระจกมาจะเก็บตังค์ ค่ะ
เก็บตังค์บอกว่า เออต้องจ่ายนะ เดือนสามพันห้า นี่เหรอนี่เหรอ อ่า

แล้วยื่นสติ๊กเกอร์รูปสิงโตให้ไว้เฮ้ย
นี่เหรอ อ๋อราชสีห์อย่างนี้

พอเปิดกระจกบอกจะเก็บสามพันห้านะ

ลงมาคุยที่ร้านสิมาเก็บค่าอะไร

ผมตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะผมตำรวจภูทรภาคสามนะ

มากันรถคันเดียวกันเลยเหรอสามสามหน่วยเนี่ย

ถามย้ำอีกเว้ยถามย้ำเสียงดังแบบเดิมเลย

คราวนี้พอไม่ได้รับคำตอบปั๊บรถมันออกตัว
เออรถมันออกตัวคุณผู้ชมครับมาดูต่อ

เออมากันสามหน่วยงานและรถคันเดียว
ลูกจ้างที่ขายของร้านนี้เนี่ยเออเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่า
เป็นชาวเมียนมาเล่าบอกว่าโอ้ คุณตำรวจ
ตำรวจมาเรียกเก็บเงิน สามพันห้าร้อย สามพัน

รูปอะไรสติ๊กเกอร์เนี่ยรูปสิงโต

เดี๋ยวจะมาเก็บนะคาดว่าคงจะเห็นว่าลูกจ้างเป็นคนเมียนมาหรือเปล่า

เออแล้วก็กลับแบบไปได้ตังค์จากนายมาไปขอ
มาแล้วก็เดี๋ยวมาจ่ายตำรวจอย่างนี้เหรอ คนที่จะจะใช้แรงงานต่างด้าว
คิดให้ได้เหมือนพี่อติการพี่อติการบอกว่าลูกจ้างฉันน่ะ
มีใบอนุญาตถูกต้องทุกคนอยู่กันมาแปดปีสิบปีแล้วอ่า
อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะ ใช่ อ่าไม่ต้องกลัว นี่กรมการจัดหางานดีใจน้ำตาไหลเลยนะ
นี่ก็เลยกล้าเขาถึงกล้าตะโกนถามไง นี่ต้องได้คนอย่างพี่ อะใช่ ไง เออ
ก็เลยสงสัยว่าผู้ชายกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าหรือมาแค่เก็บสวยสติ๊กเกอร์นะครับ
ร้องเรียนไปถึงใครโอ้โหพี่นี่สุดจริงพี่เขาร้องเรียนถึงใครรู้ไหม
ร้องเรียนถึงบิ๊กโจ๊กเลยบิ๊กโจ๊กตรวจสอบหน่อยนะครับ
เอาเราลองฟังพี่เขาผมชอบพี่จริงว่ะ

ขอบอกเลยนะคะว่าทำแบบนี้มันดูเหมือน
ไม่ไม่ถูกต้องอะ
เพราะว่าน้องเขาขึ้นมาเนี่ยฝ่าเขาจะผ่านมาได้แต่ละด่าน
เขาก็ถูกต้องเขาก็เสียเงินพออยู่แล้ว
แต่เขามากรอบอาชีพทำมาหากินแค่เล็กๆน้อยๆอะ
ก็อย่ามาเก็บเขาเลยเพราะว่าเขาก็มีลูก
มีครอบครัวที่ต้องดูแลมีพ่อแม่
เขาก็ต้องใช้จ่ายเหมือนกับคนไทยเราเนี่ยแหละ

ตำรวจท้องที่รับมือไหวไหมเพราะเขาอ้างว่ามีตำรวจสันนิบาล
สันติบาลภูทรภาคหนึ่งภูทรภาคสามตำรวจท้องที่รับมือไหวไหม
พันธุ์ตำรวจโทวัญชัยอินอุดมสารวัตรสืบสวนสพบางแม่นาง

ไปตรวจสอบไอ้สติ๊กเกอร์รูปอะไรนะดอมราชศรีเหรอ ใช่
ราชศรีหรือสิงโตอะไรเนี่ยแล้วแต่คนจะมองก็แล้วกัน
ภาพจากกล้องวงจรปิดหลักฐานต่างโดยยืนยันว่า
ผู้ชายในคลิปเบื้องต้นไม่ใช่ของท้องที่นะ
ไม่ใช่ตำรวจของสพบางแม่นาง
แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบรถยนต์คันก่อเหตุ
และจะตามตัวเจ้าของรถมาสอบมาถาม
ล่าสุดนะครับนางสาวนะครับ อธิการเนี่ยนะฮะ
พี่เจ้าของร้านเนี่ยนะครับไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ให้ติดตามผู้ชายสี่คนนี้มาดำเนินคดีเอาไว้ก่อนครับ
ผมชอบพี่จริงๆ เฮ้ยวันไหนเราไปอุดหนุนกล้วยทอดพี่เขาหน่อยดีกว่า แล้วดู
แล้วถึงบอกไงจะมาเอาอะไรเมื่อกี้เห็นป้ายไหม
กล้วยทอดมันทอดยี่สิบ สามสิบเนี่ยป้ายนี้

สงสัยเรื่องเรื่องเล็งแรงงานต่างด้าว
เออกะจะเล่นเรื่องนี้ด้วย แต่ถ้าสมมติเกิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้จริงๆ
ไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอช่วงนี้เขาก็กวาดล้างกันอยู่

จะมาเอามุกนี้จะมาเอาวิธีการนี้